งั้นข่าวนี้เลยถ้าอยากได้โชคได้ลาภแล้ววันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนแล้วนะฮะ ยังไงคะ

วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกมีความหมายเหลือเกินนะฮะ
นี่เราพาคุณผู้ชมไปดูที่นี่เขามีการรวมตัวกันนะคุณนะ
รวมตัวกันอยู่บริเวณริมแม่น้ำด้านหน้าวัดสังคารามอำเภอสรรขบุรีจังหวัดชัยนาท
นี่มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสเฮฮากันแบบนี้นะฮะ
เพราะว่าชาวบ้านรู้ข่าวว่ามีเรือไม้ตะเคียนโผล่ขึ้นมาที่แพร่ใกล้วัด
ซึ่งเรือลำนี้จมหายไปตั้งหลายสิบปีก่อนแล้วฮะ
ชาวบ้านตามหากันเท่าไหร่ก็ตามหาไม่เจอ
โผล่เมื่อวานนี้คุณ ยี่สิบหก พฤศจิกายน
เมื่อชาวบ้านช่วยกันนำเรือขึ้นมาบนฝั่งแล้วมีการทำพิธีอะไรแล้วนะฮะ
ก็มีคนตาดีเนี่ยเห็นทันทีคุณ
แค่มาจับจับจ้องมองถูขัดนิดเดียวเอง
เห็นทันทีสองหลักสามหลักสี่หลักห้าหลักหกหลักครบ

นี่ชาวบ้านเขาอารมณ์ดีนะคุณนะ
โดยคุณอาศักดิ์กริมเขียวนะฮะชาวบ้านในพื้นที่ท่านหนึ่ง

คือคุณอาเชื่อว่าเป็นเรือคู่ใจของหลวงพ่อปลื้มคุณ
อดีตเจ้าอาวาสเมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตนะฮะ
เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดสังคารามแห่งนี้นะครับ
แล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาคุณอาศักดิ์บอกว่า
ฝันเห็นหลวงพ่อปลื้มมาที่ท่าเรือ
ตอนเช้านะเขาก็เลยมาตามฝันมาที่ท่าเรือตรงนี้
และอยู่สายตาเหลือไปเห็น
อะไรมันโผล่ขึ้นมาจากน้ำคุณ
และเป็นเรือไม้ตะเคียนจริงด้วย
ตามฝันเลยว่าหลวงพ่อปลื้มมาอยู่ท่าน้ำ
แล้วมาท่าน้ำเห็นเรือเอาเรือขึ้นมา
ชาวบ้านบอกมาให้โชคให้ลาบจริงนะฮะ

ครับส่วนที่เทวาลัยเทพตะเคียนทอง

มีชาวบ้านทยอยไปไหว้ขอพรเท้ามหาพรม
และพญาช้างเอลวันสามเสียน

โดยองค์เท้ามหาพรมเนี่ยนะครับ
ใช้ไม้ตะเคียนทองทั้งหมดสองร้อยต้น

ครับสูงสิบสี่เมตรอะนะฮะ

ใช้ไม้ตะเคียนทองกว่าสามร้อยต้น

กว้างแปดเมตรและสูงสิบห้าเมตร
สำหรับพญาช้างเอลวันนี้เชื่อกันว่า
หากใครได้เดินลอดท้องแล้ว

แล้วใช้มือนี่ฮะลูบไปที่เครื่องเพศ
นี่ต้องจับตรงนี้ผมชอบเขาใช้คำจังเลย

จะมีเรื่องดีเนี่ยเกิดขึ้นมงคลในชีวิต
แล้วคุณดูสิไม้ตรงส่วนปลายนะ
ปลายเครื่องเพศเงาเลย
โดนลูบบ่อย รูปแหละถ้างั้นนะฮะ
ซึ่งปฏิมากรรมแกะสลักทั้งสองชิ้นนี้
น้ำหนักรวม เจ็ดพันห้าร้อย กิโลกรัมครับ

และในช่วงต้นเดือนมกราคมปีหน้านะ
จะมีพิธีบวงสวงครั้งใหญ่ต่อไป
โดยเชื่อว่าหากบวงสวงเสร็จสมบูรณ์นะ
เออผมคนเชียงใหม่ไม่เคยไปเลย

น้องปุ้ยเนี่ยยิ้มมัวแต่จ้องมองเนี่ยนะ

เครื่องเพศไงจะไปดูเลข

เขาเหมารถตู้เลยนะฮะไปที่ลำพูนค่ะ

ส่องหาเลขเด็ดจากต้นตะเคียนยักษ์สองต้น

ชาวบ้านได้มาหลายงวดแล้วนะ แล้วได้มาได้โชคได้ลาภติดติดกันหลายงวดแล้วอะค่ะ อ่าฮะ
เขาก็เลยไปลูบได้คลำได้ถูถูไถเสร็จแล้วสามตัวก็โผล่ขึ้นมา

อยากจะบอกเหลือเกินแต่บอกไม่ได้นะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพิมพ์ให้ทางเฟซบุ๊คไลฟ์แล้วกันนะคะ
หลายคนที่มาเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยพอมันโผล่แบบนี้แล้วทำไงอะ
จากหาข้อมูลตัวเลขแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่ที่นั่นได้เลย
นะฮะแหม่ตะเคียนขาวเลยนะฮะ
เขาเลี้ยงนกยูงด้วยคุณนี่นกยูงที่วัดนะฮะ
ก็ไปสักการะพระกันได้นะครับ
ไปต่อกันที่วัดหนองโมกที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ชาวบ้านเขาก็มาขอโชคลาภตรงนี้เลยคุณ
จุดนี้เลยจุดไฮไลท์นะฮะก็คือไอ้ไข่กุมารเทพเมืองกำแพงนะครับ
เพราะว่ามีลูกศิษย์นำไอ้ไข่มาถวายวัด

เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง
ชาวบ้านเนี่ยก็ร่วมกันจุดประทัดขอเลขเด็ดนะฮะ
เพื่อนำเลขปลายประทัดไปเสี่ยงโชค
ในงวดที่จะถึงนี้หนึ่งธันวาคมนะครับ
ดูกันนะฮะว่าเลขปลายประทัดที่ชาวบ้านเขาจุดแล้วเขาได้เลขอะไรมาบ้างนะครับ
ด้านของนางสุวรรณคงสมทรง
ชาวบ้านในพื้นที่เล่าให้ฟังว่าสามีของเธอฝันเห็นนะ
เห็นเด็กมานั่งตัก โดยเด็กเนี่ยเป็นเด็กโกนหัว สวมชุดขาว
เชื่อว่าเด็กคนนั้นคือไอ้ไข่ และไม่ให้โชค
แล้วบอกอะไรบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ใบ้อะไรหรือเปล่าไม่รู้
ฟังคุณป้าสุวรรณเล่าหน่อยฮะ
ก็เป็นเด็กโกนหัวขาวไอ้โกนหัวแต่ใส่เสื้อเขากลมสีขาว ผู้ชาย

อืมก็ก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้มีฝันแบบนี้เลย

ก็บอกว่าเชื่อนะเจ้าไข่มาน้องไนท์บอกว่าพักบ้านบอกว่า
มาให้ให้ให้พ่อนะเดี๋ยวพ่อจะทำให้หมดเลยเดี๋ยว
เทปงเทปูนทำถนนอะไรตรงไหนก็ไม่รู้หลายสายให้เขาว่าอย่างนี้
นี่คือที่ป้าสุวรรณเล่าให้ฟังแหม
คุณก็ใบ้เอาเอาไปทายเอาต่อ
เด็กชายหันหลังโกนหัวเสื้อขาว
ค่ะ พี่เบิร์ตคิดใหญ่เลย คุณเบิร์ตนี่คิดใหญ่เลย
ไปดูไอ้ไข่กันอีกที่หนึ่งวัดหนองทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ
มีชาวบ้านเนี่ยแวะเวียนไปไหว้ขอโชคลาภจากรูปปั้นกุมารไอ้ไข่เหนือกันตลอดทั้งวัน
ซึ่งวิธีที่ชาวบ้านเชื่อว่าจะช่วยทำให้สิ่งที่ขอไว้สมหวังและสำเร็จได้เร็วขึ้นนี่แหละครับ
คือการกระซิบข้างหูของรูปปั้นไอ้ไข่
เพื่อย้ำเตือนในสิ่งที่ขอไว้นั่นเอง
จากนี้ชาวบ้านยังไม่พลาดนะครับการส่องเลขเด็ดจากปลายประทัดที่มีคนนำมาแขวนไว้ใกล้รูปปั้นไอ้ไข่นะฮะ
จากนั้นก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวงกันตามความเชื่อบอกว่าลุ้นรางวัลใหญ่งวดนี้ฮะ
ค่ะ ไปต่อเลยค่ะที่วัดสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะบรรยากาศก็คึกคักค่ะ
เวลาเข้าไปที่นี่นะวัตถุประสงค์สามอย่างหนึ่งไปไหว้ขอพรขอโชคขอลาภสองไปแก้บนและสามไปแก้มือ
ใครที่ได้งวดที่แล้วก็ไปกลับไปแก้บนใครที่ยังไม่ได้ก็กลับไปขอใหม่ไปแก้มือ

ตายแล้วมันซ้ำกับหลายที่นะไอ้เลขที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะที่เราอ่านไปแล้วนะคะ
เข้าไปกันที่รูปปั้นไอ้ไข่นี่แหละค่ะไปขอพรขอโชคขอลาภแล้วจะบอกว่าคือรักษาการของเจ้าอาวาสวัดนี้นะคะ
พระอาจารย์สมหวังยานสัมปันโนท่านบอกว่าได้นำมวลสารจากกระถางทูบหน้ารูปปั้นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ที่นครศรีที่สิชลเนี่ยมาบรรจุไว้ที่นี่
หลังจากที่ชาวบ้านรู้กันแล้วก็คนในละแวกนั้นใกล้เคียงนะคะพอรู้ว่าที่นี่มีไอ้ไข่คุณรู้ไหมว่าพอเอามาตั้งไว้ที่วัดได้สักประมาณ สามถึงสี่ เดือน
ก่อนหน้านี้วัดเงียบมากพอมีเรื่องไอ้ไข่มาเท่านั้นแหละค่ะวัดกลับมาคึกคักแล้วก็คลึกครื้นแบบนี้นะคะ
อันนี้ช่วยกันนะฮะกระตุ้นการท่องเที่ยวไปในตัวด้วย
เมื่อกี้เลขสองหกเนี่ยคล้ายกับเลขมะเขืองานศพเสียเต้ยนะ
นั่นไงเนี่ยเราก็รู้จักโยง
แล้วหรืออย่างเจ๊อ๋อถูกลอตเตอรี่อีกแล้วอะ